มาดูเรื่องเตือนภัยคุณผู้หญิงกันหน่อยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเธอถูกหลอกค่ะ
ถึงถูกหลอกแต่ไม่ได้เต็มใจให้หลอกนะคะ
ตัดสินใจเอาเรื่องราวมาร้องสื่อมาบอกกับสื่อค่ะ
ถามว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นถูกหลอกยังไงนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเธอชื่อว่าคุณนันทพรรค
ขำสร้อยทองอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวชนบุรีค่ะ
นี่เอารูปผู้ชายที่แต่งโปรไฟล์มาดีมาสวยมันเลิศหรูเลยนะคะ
มาหลอกเธอให้เราดูรูปนี้แหละค่ะ
ที่เธอบอกว่าผู้ชายคนนี้หลอกฉัน
หลอกให้เอาหอบเงินหลักล้านไปร่วมลงทุนที่ดิน
แล้วสุดท้ายก็หนีไปเลยแล้วคบกันมาเป็นปีด้วยนะคะ
เรื่องราวเป็นมายังไงค่ะคุณผู้ชม
คุณนันทพรรคเนี่ยอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวชนบุรีมาร้องเรียนกับเรานะคะ
บอกว่าสักประมาณหนึ่งปีก่อนไปรู้จักกับผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบปี
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมแล้วถามว่ารู้จักกันได้ยังไง
เธอบอกว่าเธอเองก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน
ก็สนใจเพราะผู้ชายคนนี้ประกาศขายที่ดินของเขาเอง
อยู่ที่บางเลนนครปฐมเขาก็เลยเดินทางไปดู
พอไปดูที่ของผู้ชายคนนี้ก็เลยรู้จักกัน

แล้วประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะฝ่ายผู้ชายแหมโปรไฟล์ดีมาก
อันนี้เธอบอกว่าสุดท้ายแล้วมารู้ความจริงว่าผู้ชายคนนี้หลอกนะ

บอกว่าตัวเองเป็นนักแข่งรถในมาเลเซีย
รับรางวัลมาแล้วสามปีซ้อนมีที่ดินหลายแห่ง
ทั้งอำเภอพนัฐนิคมชนบุรีจังหวัดนครปฐมแล้วก็อีกหลายที่
แล้วเป็นที่รู้จักของคนในสังคมมากมาย
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็พาผู้ใหญ่ซึ่งอ้างว่า
เป็นคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชาย
พามาสู่ขอเธอแต่งงาน
แต่ภายหลังเธอมาทราบว่าทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริง
โดยเฉพาะผู้ชายกับผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นพ่อแม่ของฝ่ายชายเนี่ย

โป๊ะแตกมาจับความจริงได้ใช่ค่ะ
หลังจากที่คบหากันมาสักระยะหนึ่งนะคะ
แล้วที่สำคัญผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินที่บางเลนแต่อย่างใดนะคะ
แต่กว่าจะรู้ตัวคุณผู้หญิงท่านนี้คุณนันทพรรคบอกว่าถูกเอาเงินไปแล้ว

แล้วตัวเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยแต่อย่างใดตอนนี้
พยายามที่จะทวงเงินหนึ่งล้านบาทคืน
แต่ผู้ชายคนนี้บอกว่ายังไม่ให้ตอนนี้เพราะไม่มีเงินจะให้
ถ้าเกิดว่าขายที่ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะคืนเงินให้

รวยแล้วเขาก็บอกว่าเขาเคยเป็นนักแข่งรถมาเลเซีย

เราก็เลยไม่คิดว่าเขาจะมาหลอกเรา
ที่ตรงนั้นก็ของเขาที่ตรงนี้ก็ของเขามาพูดเรา

เราเดี๋ยวเขาขายที่ได้เขาจะคืนเรา เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอกใจไม่ได้อะไร
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจนะคะก็คบด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ
ทีนี้คุณนันทพรรคเล่าต่อบอกว่าความแสบของผู้ชายคนนี้ยังไม่หมดนะคะ
เพราะผู้ชายคนนี้ไปซื้อรถต่อจากน้องสาวของเธอ
แล้วรถคันนั้นชื่อผู้ครอบครองยังเป็นชื่อน้องอยู่เลยค่ะ
ซื้อมาเพิ่งจ่ายเงินไปครึ่งเดียวเอง
หลังจากนั้นเธอเองคุณนันทพรรคก็เลิกกับผู้ชายคนนี้

เพราะชื่อรถคันนี้ยังเป็นชื่อของน้องสาว
แล้วค่ารถอีกครึ่งหนึ่งก็ยังไม่ได้จ่ายให้กับน้องสาวด้วยนะคะ
แต่ปรากฏว่าชายคนนี้ไม่ยอมคืนรถ
แล้วน้องสาวของคุณนันทพรรคกลัวว่า
ถ้าเกิดว่ารถยังอยู่กับผู้ชายคนนี้
ถ้าเกิดว่าไปเอาทำอะไรที่ผิดกฎหมาย
โอ้โหคนที่ครอบครองรถนี่ซวยเลยนะคะ

หลังจากนั้นตำรวจแล้วก็เพื่อนของตัวเธอ

ปรากฏว่าถูกฝ่ายตรงข้ามอัดคลิปเอาไปลงโซเชียล
หาว่าเพื่อนของคุณนันทพัฒน์แล้วก็ตำรวจ
ไปคมคู่กันโชคทรัพย์
แล้วไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะคะ
ตอนนี้เธอบอกว่าขอเถอะมาเคลียร์กันมาคุยกัน

ส่วนเงินที่หลอกไปเนี่ยก็มาคุยกันว่าจะเอายังไง
ตอนนี้ยอมคุยยอมเคลียร์ส่วนคุณผู้ชายนี่ที่เธอโชว์รูป
ถ้าเกิดว่าอยากชี้แจงกับสื่ออย่างเรา
เราก็พร้อมเปิดพื้นที่ให้ด้วย ฟังความสองฝ่ายนะคะ ครับ